ความพร้อมในตอนนี้ปวดใจกันอยู่เหมือนกันนะ
เพราะว่ามีหลายเรื่องที่มันดูไม่พร้อมสับ
เหมือนแบบว่าอำนวยความสะดวกให้กับเหล่านักกีฬา
จริง ๆ ไม่ใช่แค่นักกีฬาไทยที่เจอ
นักกีฬาชาติอื่นก็เจอนะคะ
รวมไปถึงชาติเจ้าภาพเองก็ยังเจอเช่นเดียวกัน
อย่างล่าสุดนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทย
ก็คือสนามฝึกซ้อมที่ได้ไปซ้อมมันไม่สะดวก
ทั้งการเดินทางเพราะว่าอินโดนีเซียก็เอ้ยฟิลิปปินส์เนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเรื่องของรถติด
การเดินทางแล้วก็ไปถึงสนามไม่ได้ตามเวลา
ก็เลยกำหนดการซ้อมก็ล่าช้าไปกว่านี้นะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยทีมชาติไทยเขาการฝึกซ้อมที่เห็นนี้คือ
สนามซ้อมภายในมหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์
ปัญหาก็คือไม่มีห้องแต่งตัวค่ะคุณ
ทุกอย่างที่เห็นมันยังเป็นโครงเหล็กอยู่เลย
คือมันก่อสร้างไม่เสร็จหรือว่ามันซ่อมแซมอยู่ฮะ
นี่นี่ทางเข้าสนามซ้อมเมื่อกี้ย่ายาว นี่ กลัวโดนงู ฉกมาก ใช่ ทางเข้าสนามซ้

เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีปัญหาเรื่องของรถติด
ทำให้การเดินทางตอนแรกกำหนดการเดิน

ช้าไปกว่าเดิม ยี่สิบ นาที

ก็เลยตัดสินใจนะคะให้เจ้าหน้าที่ของสมาคม
หาสนามซ้อมใหม่โดยด่วน
ซึ่งวันนี้นะคะก็จะย้ายไปซ้อมที่สนามที่ชื่อว่า

จะเป็นคนจ่ายค่าเช่าสนามเองด้วยครับเอ๊ะ
ตัวสนามนี้คือตัวสนามก็ไม่แย่นะ
แต่มันแย่เรื่องการเดินทางกับสภาพแวดล้อมใช่ไหม
การเดินทางสภาพแวดล้อมและการเปลี่ยนชุดหรืออะไร

ซึ่งทีมไทยนะคะอีกหนึ่งปัญหาก็คือ
แต่ว่ารายงานว่าอินโดนีเซียคู่แข่งของเราเนี่ย
ได้ลงไปซ้อมที่สนามจริงแล้วหนึ่งครั้งเมื่อวานนี้

ส่วนอีกชาติหนึ่งที่เจอปัญหาเหมือนกันนั่นก็คือเวียดนามค่ะ
ตัดสินใจควักกระเป๋าเองเหมือนกันเพื่อให้นักกีฬาย้ายที่พัก
ที่พักใหม่อยู่ห่างจากกรุงมะนิลาประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร
แต่ว่าแม้จะห่างกับกรุงมานิลานะคะแต่ว่าใกล้กับวิญญาณสเตเดียมสนามแข่งขัน
แล้วก็สถานที่ฝึกซ้อมของทีมชาติเวียดนาม
ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าภาพก็จัดให้เวียดนามไปซ้อมที่บินยามสเตเดียมบ่อย
แล้วก็เจอปัญหานี้หลายครั้งนะคะก็เลยเป็นที่มาของการเปลี่ยนโรงแรมในครั้งนี้
ซึ่งทีมชาติเวียดนามจะเจอกับทีมชาติไทยวันที่ห้าธันวาคม
ที่บินยานสเตเดียมนี่แหละแข่งขันกันนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มค่ะ
และอย่างที่บอกไปว่าไม่ใช่นักกีฬาชาติอื่นที่เจอปัญหา

ที่เห็นนี้นะคะคือฟุตบอลหญิงของฟิลิปปินส์
เขาโพสต์นะคะว่าต้องนั่งรออยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมนาน
เกือบสามชั่วโมงเนื่องจากว่าเข้าห้องที่พักไม่ได้

แล้วก็พอเข้าห้องที่พักได้
ปรากฏว่าปกติแล้วหนึ่งห้องน่าจะพักสองคน

แต่ครั้งนี้หนึ่งห้องพัก สี่ถึงห้า คน

ขนาดเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเองแท้
เป็นนักกีฬาของเจ้าภาพเองยังเจอปัญหาแบบนี้
ไม่อยากนึกเลยว่าชาติอื่นเขาเจอแบบนี้เขาจะรู้สึกยังไง

ซึ่งก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับการแข่งขันฟุตบอลซีเกมในครั้งนี้

มันก็จะนอนหลับไม่สนิทนอนหลับไม่สบายเนอ